สวัสดีครับถึงเวลาตรวจสอบสภาพอากาศ
ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมกลางแจ้งต่าง
วันนี้ตลอดทั้งวันนะครับในรู้ก่อนร้อนหนาว

เช้าวันนี้หลายจุดนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
อีสานคงยังได้สัมผัสอากาศเย็นสบาย
ส่วนบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทยยังคงได้เจอกับลมหนาวบ้างนะครับ
ถึงแม้ว่าตอนนี้ลมหนาวจะอ่อนกำลังลงไป
สิ่งที่เข้ามาแทนที่ก็คือเรื่องของหมอก
แต่แน่นอนแล้วครับว่าช่วงสิ้นเดือนนี้ลมหนาวจะเข้ามาเยือนเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
และลมหนาวที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปก็คาดการณ์ว่าจะแรงละทีเดียวนะครับ
สัญญาณอย่างหนึ่งก็คือปรากฏการณ์หิมะที่ตก
ตอนนี้มีสัญญาณว่าหิมะกำลังจะเข้ามาตกในบริเวณดังกล่าวแล้วนะครับ
เพราะว่ามีรายงานว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ในบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนาม
อุณหภูมิลดต่ำลงอย่างต่อเนื่อง
อย่างจุดที่เราทราบข่าวกันมาบ่อยนะครับ

จุดนี้มีการรายงานนะครับว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
อุณหภูมินะครับลดลงโดยเฉพาะในบริเวณเมืองซาปาห่างออกไป

อุณหภูมิดิ่งลงไปอยู่ที่ประมาณลบสององศาเซลเซียต
ส่วนในบริเวณพื้นที่อำเภอปาศาสตร์นะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่อยู่ทางเหนือหน่อย
ในอีกไม่นานนะครับในบริเวณพื้นที่สาปาซึ่งเป็นหนึ่งจุดในประเทศเวียดนามเนี่ยนะครับ

ใครสนใจอยากที่จะไปสัมผัสหิมะใกล้เมืองไทย
ก็ลองไปตรวจสอบแล้วก็ติดตามสถานการณ์ที่เมืองดังกล่าวดูได้นะครับ
แต่คุณผู้ชมครับนอกจากที่เวียดนามแล้ว
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่ามีหลายเมืองเลยทีเดียวนะครับที่รอบเมืองของเรา
มีหิมะตกเกิดขึ้นแล้วนะครับ
อย่างเช่นที่นี่ครับลาวครับถัดลงมาหน่อยนะครับที่ซำเหนือนะครับ
ในปีที่แล้วในวันที่ ยี่สิบสี่ มีรายงานว่าบริเวณซำเหนือเนี่ยนะครับมีหิมะเกิดขึ้นนะครับ
โดยมีการแชร์ภาพลงในโซเชียลออนไลน์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับว่า
มีประชาชนหยิบหิมะมาโชว์กัน
มีการแชร์ภาพนะครับเป็นหิมะสีขาวตกกระจายตามพื้นต่างนะครับ
เขาบอกว่านี่ถือว่าเป็นหนึ่งปรากฏการณ์ที่หลายคนเกิดมาทั้งชีวิตเนี่ยนะครับ

อุณหภูมิตอนนั้นดิ่งไปอยู่ที่ประมาณลบสามองศาเซลเซียต
ไปที่พม่าครับที่คัชชินครับ
ที่นี่หลายคนคงทราบดีนะครับเป็นหนึ่งจุดที่มีหิมะตกเหมือนกันนะครับ

กระฉินแห่งนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นจุดที่อยู่ที่สูงที่สุดในอาเซียนของเราเลยก็ว่าได้นะครับ
ความสูงจากพื้นดินอยู่ที่ประมาณ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ
ถือว่าในบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับมีทานน้ำแข็งมีลักษณะของหิมะที่โปรยปลายมีภูเขาน้ำแข็งนะครับ
แล้วก็แต่ละปีแต่ละปี อาจจะมีเรื่องของพายุหิมะเข้ามาทำลายความเสียหายทำให้เกิดบ้านพังสัตว์เลี้ยงล้มตายเป็นจำนวนมากเลย
อีกหนึ่งจุดครับหลายคนไม่น่าเชื่อนะครับอยู่แถวๆบริเวณเส้นศูนย์สูตรนะครับที่นี่ครับอินโดนีเซียครับเป็นยอดเขายอดเขาหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่ามีความสูงรองมาจากที่พม่านะครับความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อยแปดสิบสี่ เมตรนะครับชื่อว่าปันจักจายานะครับซึ่งเป็นยอดเขาที่มีความสูงจากความสูงนี่เองแหละครับจึงนำให้ยอดเขาเนี่ยนะครับมีหิมะปกคลุมตลอดทั้งปีนะครับมี

สังเกตในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งนะครับเพราะว่าอากาศเย็นที่เข้ามาเนี่ยนะครับดูดความชื้นไปหมดจึงทำให้แดดค่อนข้างแรงเป็นพิเศษในช่วงบ่ายตอนช่วงเช้าช่วงค่ำๆหน่อยอากาศก็จะเย็นลงส่วนฝนเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังไปนะครับฝนก็เลยค่อยๆเคลื่อนมาตกในบริเวณตอนกลาง

เป็นตัวการสำคัญเลยทีเดียวนะครับที่จะดึงเอาลมหนาวให้มาปกคลุมเมืองไทยของเราแรงขึ้นด้วยนะครับซึ่งก็คาดการณ์ว่าจะเป็นช่วง สิ้นเดือนนี้ต่อเนื่องต้นเดือนหน้าก็ลองจับตาดูอีกทีนึงนะครับใครอยู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ
มหันต์สวัสดีครับ